ที่นี่เขามีการแข่งขันกินคุณผู้ชม
สายกินนิดพลาดไม่ได้งานนี้นะคะ
เขาแข่งขันเปิบข้าวปุ้น
หรือว่าทานขนมจีนประดกนั่นเองนะคะ
ลีลาแต่ละคนไม่ธรรมดา
ไปดูกันใครจะชนะนะคะ
บนเวทีเขาก็มีการคัดเลือกผู้ที่ชนะมาแล้ว
พี่คนนี้คือคนชนะเอาเราบอกเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเขาถึงชนะ
นี่เลยทุกคนเตรียมสแตนบายบนพื้นที่ของตัวเองนะคะ
มีทั้งผู้เข้าแข่งขันที่เคยแข่งขันมาแล้ว

มาทานขนมจีนประโดกนะคะ
น้ำหนักขนมจีนเนี่ยโอ้โหมากถึงหนึ่งกิโลกรัม
น้ำยาปลากะทิอีกครึ่งกิโลกรัม

งานนี้เนี่ยนะคะได้ร่วมกันกับหลายหน่วยงานนะคะ
ทั้งภาคประชาชนทั้งหน่วยงานอบตหมื่นวัยททสาขานครราชศรีมาอบ
นครราชศรีมาหอการค้านครราชศรีมา
เขาจัดกันทุกปีนะคะปีนี้เป็นปีที่สิบแล้ว
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องมาแข่งกินขนมจีน
บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
ช้อนมันไม่ทันใจก็ควักใส่ปากแบบนี้เลยก็ได้แล้ว

อันนี้ก็เปิบเหมือนกันรู้สึกมันจะใช้มือสะดวกกว่านะ

คนก็เปิบไปด้วย
ดื่มน้ำไปด้วยให้มันคล่องคอหน่อยนะคะ
สนุกสนานกองเชียร์ก็ลุ้นกันระทึกกันเลยทีเดียว
และเคี้ยวไหมเนี่ย คือเรียกว่าไหลลงคอเลยดีกว่า
แต่มันกลืนง่ายอยู่แหละขนมจีนอะนะ

นี่เป็นที่มาของคำว่ากินคลีน
เกลี้ยงเลยครับน้ำยังไม่ให้เหลือเลยเอา
ปิดท้ายที่น้ำแล้วก็ต้องปรบมือให้กับคน
นี่แหละชูมือเป็นคนแรกนะคะ
คุณวีรัฐวนสันเทียนะคะไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็นแชมป์เก่ามาถึงสามสมัย

ก็เลยสามารถทำเวลาได้ดีที่สุด
ก็คือสองนาทีสามสิบวิกับขนมจีนกิโลครึ่งค่ะคุณ

รับรางวัลเงินสดไปเลย หนึ่งพัน บาทปรบมือให้ความพยายามหน่อยนะคะพี่วีรัตน์นะคะ
ก็เป็นสีสันเป็นความสนุกสนานนะที่เขาจัดขึ้น
เพื่อส่งเสริมวิถีชีวิตชาวบ้าน
ส่งเสริมอาชีพการขายขนมจีนของชุมชนบ้านประโดกนะคะ

คือเขาสืบทอดกันมากว่าสองร้อยปีแล้ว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
คือแค่เส้นออกจมูกเลยนะคะดิฉันถ้าทานขนาด คุณนิวนาวจะลงแข่งด้วยไหมล่ะ
ดิฉันมั่นใจในฝีมือของดิฉันอยู่แล้ว
เรามาแข่งกันเองก่อน๓คนให้มันหมดโลหนึ่ง